นี้จับได้แล้วนะคะแล้วต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงในเมืองจีนมาก

คือกรณีที่นักศึกษาชาวจีนที่มาเรียนที่เมืองไทยค่ะ
แล้วก็ถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วสุดท้ายถูกพบเป็นศพในบึงสะบัว
ว่าผู้ก่อเหตุสามคนหนีไปประเทศจีน
ตำรวจจับได้แล้วแล้วล่าสุดนี่ส่งตำรวจไทยไปสอบสวนที่จีนด้วยแล้วเหมือนกันนะคะ
เรื่องนี้พบตรเป็นคนยืนยันด้วยตัวเองเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้พ่อของผู้ตายเนี่ยค่ะที่สะพายเป้สีดำเสื้อสีดำกางเกงสีดำเนี่ยนะคะ
มา ดูศพมารับศพ มาดูพยานหลักฐานแล้วก็รูปภาพศพลูกสาวด้วยนะคะ
ลองดูบรรยากาศในช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะซึ่งครอบครัวก็ยังอยู่ในอาการช็อกนะคะก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไร

เพราะว่าพ่อเองก็สงสัย
ในภาพที่ได้รับมาค่ะ
จำได้ไหมคะที่กลุ่มคนร้าย

แล้วก็นั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นแต่ว่า
ภาพนี้ค่ะแต่ด้านหลังเหมือนเอาสีแดง

ไม่มั่นใจว่านี่คือภาพจริงหรือภาพตัดต่อ

ขอเรียกเงินสองล้านห้าหมื่นเอ่อสองล้านห้าแสนบาทนะคะ

พ่อก็เลยติดใจเรื่องสถานที่
ว่ามันเป็นการตัดต่อภาพหรืออะไรยังไงกันแน่

ตำรวจก็อธิบายผ่านล่ามภาษาจีนนะคะ

ให้ลูกสาวนั่งอยู่ที่โซฟาในบ้าน

ก่อนที่จะมีการตัดต่อเพื่อไม่ให้รู้ว่า

จังหวะที่ตำรวจพาพ่อผู้ตายไปดูจุด
ที่กลุ่มผู้ต้องหานำศพไปทิ้งที่บึงสะบัวนะคะ

ญาติญาติต้องประคองแบบฮิ้วปีกเลยอะค่ะ

นะคะเนี่ยญาติต้องคอยเกาะแขนเอาไว้ตลอดเลยค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็พาพ่อของผู้ตาย
กลับไปให้ปากคำต่อที่สพบางแม่นางนะคะ
พันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทรรองผู้บังคับการตำรวจ

สอบปากคำสอบสวนขอข้อมูลเพิ่มเติม
จากครอบครัวของผู้ตายด้วยตัวเองนะคะ

ทางตำรวจเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ

และมีการอธิบายขั้นตอนในการรวบรวมพยานหลักฐาน

ก่อนที่จะให้ครอบครัวนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเรื่องช็อกเนี่ย
จากพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมของกลุ่มคนร้ายแล้ว
คือมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งอายุเพิ่งจะสิบเก้าปี

ยอมรับสารภาพว่าเธอมีส่วนรู้เห็นกับคดีนี้
เพราะเธอเป็นคนให้คำปรึกษา
และการนำศพไปทิ้งอะค่ะ
แต่เธอบอกเธอไม่ได้ร่วมก่อเหตุนะ

รู้จักกับเธอเพราะเป็นลูกค้าเคยมาเที่ยวที่ร้านคาราโอเกะ
หลังจากที่สารภาพออกมาแล้วตำรวจก็ต้องนำตัวไปฝากขังนะคะ
เพราะว่าอันนี้ถือว่ามีส่วนร่วมถึงแม้คุณจะไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
แต่คุณให้คำปรึกษานี่ค่ะข้อหาที่โดนนะคะ
ร่วมกันเอาตัวบุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีไปโดยใช้อุบายหลอกลวง
วงเหนียวกักขังผู้อื่นโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นี่ข้อหานักนะคะและโดนข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพด้วย
อันนี้ดูไว้เลยนะคะแค่คุณให้คำปรึกษา
เท่ากับคุณมีส่วนร่วมเลยนะในการฆ่าคน
ที่เขาบอกเป็นนางนกต่อใช่ไหม ใช่ค่ะ ทีนี้ระหว่างคุมตัวขึ้นรถเนี่ยนะคะ
ก็พยายามจะพูดคุยสอบถามนะคะลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันนิดนึงค่ะ
เราอยากพูดอะไรไหมวันนี้ ที่เราที่เรามาสารภาพวันนี้ค่ะ
อยากพูดอะไรไหมน้อง เราเป็นนางนกต่อจริงไหมครับ?
อยากพูดอะไรไหมอยากพูดอะไรกับสังคมไหมทำไมเราถึง
ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผบตรก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ทางการจีนจับตัวในโจเผิงเฟย คนที่เป็นคนลงมือฆ่าอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
นายเฉิน ไซกังวัยยี่สิบสาม ปี และนายโจเซียวเฟยวัย ยี่สิบสาม ปี ทำไม เราถึง
ผู้ต้องหาทั้งสามคนได้แล้วที่ประเทศจีนที่เมืองอู่ฮั่นนะคะ
ซึ่งตอนนี้ไทยเองก็ส่งพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำ
ร่วมกับทางการจีนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงด้วย
เพราะว่าผู้ต้องหาก็คือนายโจที่เป็นคนลงมือฆ่าเนี่ย
อ้างว่าตัวเขาเนี่ยรู้จักกับผู้ตาย
คือลักษณะอ้างเหมือนกับว่าเป็นแฟนอะ
คบหามีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันตั้งแต่ที่อยู่ที่ประเทศจีน
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามันรู้จักรู้จักกันจริง
แต่ไม่ได้ถึงขั้นมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
แต่วันเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายนะ
แต่ผู้ตายไม่ยินยอมเลยมีการฆ่าทิ้งอำพลางศพ
ซึ่งคดีนี้เนี่ยพอผู้ต้องหาและผู้ตายเป็นชาวจีน
ก่อเหตุนอกประเทศก็คือที่ประเทศไทย
แต่ถูกจับตัวได้ที่ประเทศจีน
เรื่องนี้การดำเนินคดีจะใช้กฎหมายใช้สารอะไรยังไงที่ประเทศไหน
ทางการจีนเขาบอกว่าเขาสามารถดำเนินคดีได้

เพราะกฎหมายจีนมีอัตราโทษสูงถึงประหารชีวิต ค่ะ ต้น ทราบว่าน่ามีแนวโน้มสูงที่จะดำเนินคดีที่เมืองจีนซึ่ง จากการสอบสวนก็คือลักษณะอาจจะ มีผู้ ชาวจีนได้ชอบพอกับผู้หญิงคนนี้นะครับก็มา
เพื่อพยายามให้มา มีอะไรด้วยกันด้วย แล้วก็ผู้หญิงก็ยังไม่ยอมยินยอมนะครับ จนเกิดเหตุขึ้นมา เบื้องต้นทราบว่าน่ามีแนวโน้มสูงที่จะดำเนินคดีที่เมืองจีน
ซึ่งเขาทำได้ตามกฎหมายเขานะครับ

ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
หลังจากที่ นายจินหลี่เผิงนะคะ
พ่อของผู้ตายไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพบางแม่นางจนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีการลงมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้านล่างด้วย
ซึ่งพ่อก็บอกขอขอบคุณสถานทูตจีน
ขอบคุณตำรวจจีนขอบคุณตำรวจไทย
ที่อดหลับอดนอนทำงานนี้จนสามารถจับตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกเขาได้
โมงห้าสิบเก้านาทีตามเวลาจีน สามสิบเอ็ด มีนาคม
ที่เป็นรูปภาพโดนลูกเป็นรูปภาพลูกโดนมัดมือมัดเท้า

ลูกสาวเธออยู่กับฉันให้เตรียมเงินห้าแสนหยวน
หรือประมาณสองล้านห้าแสนบาท ให้เวลาสามชั่วโมง
พ่อบอกว่าภาพและข้อความนี้มันจะติดอยู่ในใจพ่อไม่มีทางลืม

ตำรวจไทยสืบจนรู้ว่าลูกสาวเขาถูกฆ่าตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคมแล้วนะคะ
แต่ส่งข้อความมารีดไถเงินพ่อสามสิบเอ็ดมีนาคม
休息的为我们去，呃，追查凶手，在此。
我特别感谢他们的付出，感谢他们。接到了以我女儿微信。

的一张照片。 หลังให้
สัมภาษณ์นะคะพ่อของผู้ตายและญาติญาติก็เดินทางกลับไปที่จุดพบศพลูกสาว
นำดอกไม้ทูบเทียนไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกกลับบ้านที่จีนนะคะ

พ่อผู้ตายก็เอาดินกับน้ำตรงจุดเกิดเหตุ
คือจุดที่พบศพเนี่ยใส่ถังใส่ถุงพลาสติกกลับไปด้วย
คดีนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของตำรวจทั้งไทยแล้วก็จีน

เพื่อให้ผู้ต้องหาทั้งหมดได้รับโทษที่หนักที่สุด
คือเคสนี้เนี่ยมิ้นส่งข้อความไปถามเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศจีน
เขาบอกว่าคือสื่อจีนก็รายงานเรื่องนี้
แล้วเป็นข่าวดังมากในจีน
เพราะว่าพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยคือโหดเยี่ยมมาก

คนจีนก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเหมือนกัน